คุณผู้ชมจำได้หรือเปล่าผู้หญิงคนนึงอยากกินแต่น้ำแดง
แล้วครอบครัวอยากให้หมอปลาไปช่วยหน่อยว่าเขาเป็นอะไรกันแน่
เมื่อวานป่ะที่หมอปลาจะลงพื้นที่ไปช่วย
ตอนแรกก็เอ๊ะกุมารหรือเปล่าเอ๊ะสักพักนึงบอกว่ามีฤษีมาพยายามมาสื่อสารอะไรแบบนี้
ก็เลยอยากให้หมอปลาไปตรวจสอบว่าจริงแล้วเขาเป็นอะไรกันแน่คุณผู้ชม
นะผู้หญิงคนนี้เท้าความนิดนึงเขาชื่อแอนฮะ
อายุสามสิบปีครับอยู่ที่ชนบุรี
รอหมอปลาอยู่ว่าหมอปลาจะไปหรือเปล่าเพราะว่าเธอก็พูดจาแบบนี้
แม้กระทั่งคือเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นมันหลายวันแล้วใช่ไหม
สุดท้ายเนี่ยหมอปลาไปสิฮะไปถึงแล้ว
อ้าวเวลาหมอปลาไปเจอกับแอนเธอยังมีท่าทีที่คือ
สงบสงบไม่พูดไม่จาแต่ดูขึมดูแปลก
คนนี้คนนี้จังหวะที่เขาเจอกันหมอปลาว่าไงแอนว่าไงไปฟัง
ขอคุยด้วยแป๊บนึงดิ แอนนั่งก่อนลูก หนูนั่งก่อน นั่งก่อน นั่งก่อนได้ไหม นั่งลงก่อนได้ไหม แม่แม่เครียดเหรอ นั่งก่อนได้ไหม นั่งนั่งคุยก่อนไหม อะนั่งนั่งคุยก่อนนั่งนั่งคุยก่อนไหม แอนนั่งดีกว่าไหม นั่งคุยก่อน แอน
แอน นอนคุยไหมอยากร่ำเรียนวิชาไหม อยากไหม หนูอยากร่ำเรียนวิชาไหม หนูจะเอาอะไร หนูอยากได้เสื้อผ้าสีอะไร ชุดสีอะไร ก๊อฟ เรียกหลาย เออ
แอนแล้วนะแอนไม่พูดด้วยสักคำเลยแล้วก็ไม่นั่งด้วยไม่อะไรด้วยหรือว่าเขาไม่ใช่แอน เออจับตัวก็สะบัดเหมือนแบบอย่า

เพราะแอนเคยบอกว่าเขาเคยมีแฟนแล้วไปร่ำเรียนวิชงวิชาอยู่ฝั่ง
ก็นั่นน่ะสิเรื่องราวก็สับสนไปหมด
สุดท้ายแอนไม่ตอบคำถามอะไร

ทีมงานพยายามจะให้นั่งก็ไม่ยอมนั่งครับ
เคสนี้หมอปลาชิวไม่ได้มีอาการอาเจียน

ถ้าหมอปลาเขาสัมผัสได้เขาจะมีการแบบ

นะฮะหมอปลาก็เลยเรียกแม่คุณแม่มาคุยด้วยกันสิ
เล่าอาการลูกมาสิแม่เล่าอีกทีหนึ่งนะฮะ

ตั้งแต่วันพุธที่แล้วอ้างว่าในเลินเนี่ยเลินเป็นใคร
เลินเป็นนุ่มกัมพูชาเพื่อนร่วมงานที่แอนเนี่ยแอบชอบ
แล้วมีพ่อปู่ฤษีเนี่ยเป็นเทพประจำตัวไปทำพิธีเบิกเนธ
เบิกตาที่สามของฤษีตาไฟทำให้ตัวเธอเนี่ยมีของมีวิชา
เป็นร่างของฤษีตาไฟและฤษีนามรอด
ต้องไปเรียนที่ฝั่งกัมพูชาเขาว่าอย่างนั้นนะ
แต่เมื่อคืนเมื่อคืนก่อนลูกสาวมาสารภาพกับแม่เครียด
เพราะอะไรไม่สมหวังความรักกับเลิน
ก็ย้ำอีกทีว่าเลินเป็นคนที่แอนแอบชอบ

ก็เขาบอกว่า เขาอะ เลินเป็นคนเปิดตาเลยสีตาไฟให้เขา
เบิกเนธแล้วเขาได้เบิกจริงไหม

เขาบอกผมว่ายังไม่ได้ยังไม่ได้เปิดต้องไปที่เขา
เหม็นถึงจะต้องถึงจะเปิดให้เลยยังไม่ได้ทำอะไรให้เลย
แม่ก็ฝังใจว่าน้องถูกผี
ไม่ใช่ถูกผีคือถูกอะไรกับกับเลินอะไรอย่างนี้
เรื่องนี้หมอปลาไม่ได้สัมผัสถึงอะไรใดทั้งสิ้น
วิญญงวิญญาณคุณดำไม่มี
และเชื่อว่าที่แอนเป็นเพราะเขาไม่สมหวังกับความรัก
ก็เลยมีพฤติกรรมแบบนี้เพื่อเรียกร้องความสนใจจากคนรอบข้าง

เอาไปอยู่บ้านหมอปลาสักสัปดาห์ก็หายแล้ว
แม่ก็อะเดี๋ยวเดี๋ยวพาลูกไปส่งแล้วกันเนาะ เออไป อยู่กันมี เพื่อนมีอะไรกันก็คงจะหายอะไรแบบนี้นะครับอะเอาเป็นว่าไม่ได้มีเรื่องของสิ่งลี้ลับหรือว่าวิญญาณใครเข้า ไปเจอป้ารัตนานะ บ้าน หมอปลา